หลายคนได้ยินได้เห็นได้ฟังก็โอ้โหตกใจเอ๊ะพี่บินบรรลือฤทธิ์
อยู่ดีดีขอลาออกจากการเป็นเจ้าที่ของมูลที่ร่วมกระตันยู โอ้โหทำงานกับ
ร่วมกับตันยูมาสามสิบสี่ปีค่ะคุณ โอ้โหวันนี้ไลฟ์เฟซบุ๊กนี่ร้องไห้เลย
นะ เดี๋ยวให้ฟังนะฮะว่าเหตุผลคืออะไรนะครับ
ย้อนไปตรงนี้ก่อนนี่ฮะคือในช่วงการเมืองเข้มข้นช่วงเวลานี้
ช่วงของการชุมนุมเนี่ยนะก็อย่างที่ทราบนะฮะ
ข้อเรียกร้องต่างของกลุ่มรัศดรหกสามเนี่ยมีอยู่สามข้อ
เรื่องที่พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากนายกเรื่องการร่างรัฐธรรมนูลใหม่
และการปฏิรูปสถาบันนะครับ ผู้คนในแวดวงบันเทิง
บางคนก็แสดงความเห็นบางคนก็ไม่อยากแสดงความเห็น
แต่ คุณบินกับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์สองพี่น้องฝาแฝดนะฮะ
พระเอกใจบุญเนี่ยนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ สถานการณ์ทางการเมือง
โดยเฉพาะผู้ชุมนุมที่เรียกร้องเรื่องการปฏิรูปสถาบันเอาไว้
มันก็เลยเป็นเหตุเป็นผลสืบเนื่องมาถึงวันนี้นี่แหละ
ย้อนไปฟังวันนั้นก่อนนะฮะที่ทั้งสองท่านให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
นะฮะอันนี้ผมเหนื่อยตรงนี้เท่านั้นเองนะครับผมสู้ทุกอย่าง
ผมบอกเลยผมจะไม่ยุ่งเรื่องการเมือง แต่ผมจะต่อต้านไอ้พวกนี้ จาบจ้วงพวกที่โอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวมึงคอยดูนะอันนี้ผมเหนื่อยตรงนี้เท่านั้นเองนะครับผมสู้ทุกอย่างเพราะเรื่องการเมืองผมไม่ยุ่งเกี่ยวผมไม่เคยยุ่งเรื่องเกี่ยวการเมือง จาบจ้วงทั้งหลาย
แต่สถาบันอย่าอย่าได้มาแตะของผมแล้วกัน ทั้งมันเหนื่อยใจเหนื่อยใจคือเรื่อง
วันนั้นที่ไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนก็เลยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับ
พี่บินเนี่ยกับพี่เอกพันธ์เนี่ยบอกว่า นักศึกษาหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรหก
จะเรียกร้องอะไรเนี่ยอันนี้มีปัญหา เรื่องการเมืองเรื่องรัฐธรรมนูล ค่ะ
เรื่องรัฐบาลเรียกร้องได้แต่เรื่องสถาบันไม่ควรจาบจ้วง
ข้อเรียกร้องที่เคยเขียนเอาไว้ที่เขียนเอาไว้สิบข้อเนี่ย
ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้แล้วก็บอกเลยว่าขออย่ามาท้าทายพลังเงียบ
อย่าท้าทายคนที่เขารักในหลวง ยังมีพลังเงียบอีกหลายสิบล้านคนที่พร้อมจะออกมา
คือ พี่บินเนี่ยถึงขั้นบอกว่า ภาพวันที่เห็นเกี่ยวกับเรื่องของขบวนเสด็จ
แล้วมีคนไปชูนิ้วกลางขบวนเสด็จยิ่งทนไม่ได้ ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ ค่ะ
จะตบอะไรแบบเนี้ยคนก็เลยแบบโอ้โหวิภาควิจารณ์กันอยู่ โอ้โหเรื่องนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามเพิ่มเติมนะคะจากคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ
คุณไทยนะคะครับคุณไทยก็บอกว่าคลิปที่แชร์กันเยอะเยอะที่เปิดให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
จริงแล้วเป็นคลิปที่อัดเอาไว้เมื่อสี่เดือนก่อนนะคะ เป็นคลิปนานแล้วนะคะ สี่เดือนก่อน
แต่ประเด็นก็คือเมื่อวานนี้มีนักข่าวช่องหนึ่งไปสัมภาษณ์ มันก็เลยไปกันใหญ่เหมือนกับเอาไปเชื่อมโยงกัน
คือสี่เดือนที่แล้วเขาก็เคยมีการเรียกร้องลักษณะอย่างนี้แหละซึ่งพี่บินพี่เอกพันธ์ก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
คือมันคนละเรื่องกันกับการที่มีมวลชนมาออกมาชุมนุมมาชูสามนิ้วณปัจจุบันนี้ค่ะ
คือคุณไทยบอกแบบนี้นะว่าคนละเรื่องกันนะแต่มันก็นำมาโยงกันหลังจากมีนักข่าวช่องหนึ่งไปสัมภาษณ์เมื่อวาน
ก็เลยโยงกับคลิปที่อัดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อสี่เดือนก่อนยืนยันว่าคุณบินไม่ได้คิดจะตบเด็กที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเชิงสัญลักษณ์ชูสามนิ้ว
แต่คุณบินรักสถาบันจริงๆก็เลยพูดออกไปแบบนั้นคุณบินก็รับผิดชอบด้วยการลาออกนะคะจากการปฏิบัติหน้าที่กับทางร่วมกตัญญูนะคะ ลาออกเลย
ไม่มีใครมากดดันให้ลาออกนะคะ ลาออกเองเพราะไม่อยากให้ใครไปตำหนิมูลนิธิ ไม่อยากให้มูลนิธิได้รับผลกระทบ ครับ อืม
แต่ว่าคุณไทยเองยังทำงานให้กับมูลนิธิเหมือนเดิมนะคะ
ก็เลยเหมือนก็มีพูดประเด็นกันซึ่งเรื่องเกี่ยวกับ เนี่ยการจับจ้วงพี่ท็อปเขาก็พูดเหมือนเดิม
การจับโยกสถาบันเขาไม่ยอมบางคนเขาไม่เข้าใจด้วยว่าคุณบินบริษฐ์
จะไปตบเด็กที่ชูสามนิ้วใครชูสามนิ้วพี่บินไปตบ
ทนไม่ไหวไม่ใช่เลย
ไอ้ที่เขาจะไปจัดการคือ
คนที่มันยืนชูนิ้วกลาง
ให้กับขบวนเสด็จ เท่านั้นเอง

คือประเด็นนี้แหละครับเพราะว่า

มูลที่ร่วมกระตันยูไม่ได้อะไรเขาอยู่แล้วเขาไม่มีเงินเดือนเขาเป็นอาสา
เขาเข้ามาเขาไม่ได้อะไรมากมายเขาเข้ามาเขาก็มาช่วยเหลือสังคม
มาช่วยเหลือมูลนิธิ เวลามีเหตุการณ์ขึ้นมาเขาไม่อยากให้มูลนิธิเนี่ย
ต้องกระทบกระเทือนจากการกระทำของเขาจากการที่มาปกป้องสถาบัน
ให้น้องๆทุกคนเข้าใจนะครับ ว่าคุณจะออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
ออกมาเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องการเป็นอยู่ปากท้องให้กับประชาชน
ถึงอนาคตของน้องนะครับว่าอนาคตน้องจะมีอนาคตกันไหม
ถ้าเกิดรัฐบาลยังอยู่นู่นเนี่ยคุณจะไม่เรียกร้องรัฐบาลลาออก
คุณจะชูสามนิ้วไว้ที่ไหนก็ได้ไม่มีปัญหา
คือเราเป็นกลางขอร้องคือเราเป็นกลางแต่คุณบินที่ออกมากับผมที่ออกมานี่คือ
ปกป้องพระมหากษัตริย์ปกป้องสถาบันเท่านั้นเองครับ
ไม่ไม่ตบเด็กนะ ไม่เลยครับโอ้โหลูกผมกำลังเรียนหนังสืออยู่ไม่
เคยคิดที่จะอย่างนี้เลยแต่ขออย่าให้มันบิดบิดประเด็น
หรือว่าบิดเบือนประเด็นไปเท่านั้นเอง
โปรดเข้าใจคุณบินบริษฐ์สมัยนะครับ

ไม่ใช่เด็กน้องที่ชูสามนิ้วเชิงสัญลักษ
อันนี้ไม่ได้มี ปัญหาแต่คุณจะเรียกร้องเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องนายกลาออกอันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่า ไม่เกี่ยวกันนะคะ
บันต้องขอปกป้อง นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับนี่คือคลิปที่ คุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับวันนี้ไลฟ์เฟซบุ๊ก สิบสี่นาฬิกาหกนาทีนะครับ
หลังจากที่มันเกิดประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
โดยยืนยันว่าไม่เคยมีความคิดจะไปตบเด็กที่ชูสามนิ้ว
เพราะว่าพวกเขาออกมาเรียกร้องเรื่องประชาธิปไตยซึ่งเป็นอนาคตของเขา
แต่สิ่งที่ไม่เห็นด้วยคือการจาบจ้วงสถาบัน
แล้วที่โมโหก็คือคนที่ไปชูนิ้วกลางกลางขบวนเสด็จ
ซึ่งเห็นภาพนี้แล้วโมโหนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะที่พี่บินไลฟ์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ ประเด็น หาว่าคนอย่างผมเนี่ยนะ จะไปตบเด็กชูสามนิ้ว ผมไม่มีความคิดอุบาท
ที่ผมบอกว่าถ้าผมเจอต่อหน้า ใครที่ยกนิ้วกลาง
ไอ้คนที่ยกนิ้วกลางให้ขบวนเสด็จนั้นน่ะ
ผมจะตบจริงๆผม บอกตรงๆ

ผมเทิดทูน สถาบันพระมหากษัตริย์

ไม่ให้ผมไปขัดขวางไอ้สิ่งชั่วร้าย
พวกที่มันจะ ทำลายสถาบันเนี่ย
ผมอยากให้ทุกทุกคนในมูลนิธิท่านประธาน
ผู้จัดการ เลขา
ผมอยากจะสู้สู้ประเทศ
ผมทำมา สามสิบสี่ ปีทั้งชีวิตของผม
กับร่วมกตัญญูวันนี้นะฮะ
เพื่อความสบายใจ
ผมขอ

จากมูลนิธิตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
จะได้ไม่ต้องไม่ต้องมาเป็นกังวลเรื่องผม
ว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสถาบัน
และทำให้คนมาต่อว่ามูลนิธิอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ

ผมจะใช้นายบินบรรลือฤทธิ์ซึ่งไม่มีนะครับ
ไม่มีมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ

เพราะผมต้องทำมัน

ทุกวันนี้นะมันมาถึงที่สุดแล้ว
มันหนักกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาเกี่ยวกับสถาบัน
เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกเลยว่าโอเค
ต่อไปนี้นะครับ
ผมขอลาออกจากมูลที่ร่วมกตัญญู
ก็ถอดเสื้อมูลนิธิเลยนะฮะ ทำ ค่ะ
มาสามสิบสี่ปีแต่ว่าคุณบินเนี่ยบอกว่า
จะช่วยเหลือประชาชนเหมือนเดิมนะครับ
เพียงแต่ไม่ใช่ในนามมูลที่ร่วมกับตันอยู่แล้ว
จะไม่ได้ได้มูลนิธิจะได้ไม่ต้องถูก

ถ้าคุณบินจะออกมาแสดงจุดยืน
ในการต่อสู้กับคนที่จาบจ้วงสถาบัน

ต่อไปนี้ก็ยังคงช่วยเหลือประชาชนเหมือนเดิม
แต่ช่วยเหลือในนามของบินบรรลือฤทธิ์เท่านั้นนะคะ ใช่ครับ